ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ
เธอเนี่ยเป็นโรคอ้วนเป็นโรคอ้วนแล้วมาเป็นไทรอยด์นะครับ
ทำให้ตอนนี้น้ำหนักตัวเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลกรัมค่ะนะฮะ
แต่เธอก็ฐานะยากจนก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไป
เกิดโรคเนี่ยกำเลิบนะฮะถึงขั้นเสียชีวิตไปครอบครัวจะลำบาก
ก็เลยวอนนะฮะขอความช่วยเหลือก็คืออยากให้ช่วยต่อโรงศพไว้ให้เธอหน่อยได้ไหม
สำหรับเจ้าหน้าที่จะหน่วยไหนก็ได้หรือว่าจะผู้ใจบุญ
ถ้าเธอเป็นอะไรเสียชีวิตขึ้นมาครอบครัวจะได้ไม่ลำบาก
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานจุดโกบัง
แล้วก็จิตอาสาได้ทำตามความประสงค์ของเธอนะฮะ
ต่อลงศพให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็นำมาไว้ที่สาราอเนกประสงค์
ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองดุกตำบลถ้ำกระต่ายทองอำเภอพรานกระต่าย
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผู้ที่ร้องขอคือนางสาวนวรัตน์จันผล
ชื่อเล่นชื่อบีอายุสามสิบปีนะครับเธอป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วก็ไทรอยด์
ตอนนี้น้ำหนักตัวกว่าสองร้อยกิโลกรัมนี่นะฮะนางสาวนวรัฐเนี่ยบอกว่า
อาการป่วยของเธอเนี่ยไม่สามารถรักษาหายได้
อกจากเป็นไทรอยด์แล้วยังเป็นโรคอ้วนด้วย
ก็เลยยากต่อการผ่าตัดรักษานะแล้วเธอก็ยังมีอาการก็คือ
เวลานอนหลับ มักจะหายใจไม่ออกนะฮะ
บางครั้งก็หลับลึกไปโดยไม่รู้สึกตัวโดยไม่หายใจนะฮะ
สามีกับญาติต้องช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่ตลอดนะครับ
บางทีก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลนะแพทย์ก็รักษาได้ทันทุกครั้ง
แต่ก็เกรงว่าหากวันไหนรักษาไม่ทัน
หรือว่านอนหลับแล้วเสียชีวิตไปเลยเนี่ยครอบครัวจะลำบาก
เพราะปกติก็ลำบากอยู่แล้วยากจนอยู่แล้วนะ
สามีเองก็ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาท
แม่สามีก็พิการหูหนวกนะฮะ
ทุกวันนี้มีรายได้แค่เงินช่วยเหลือผู้พิการ
เธอก็มีอาชีพคือรับจ้างพับดอกไม้จันทร์นะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ครอบครัวลำบากหากเธอเป็นอะไรไป
ก็เลยวิงวอนว่าช่วยต่อลงศพไว้ให้หน่อยได้ไหม
อาการที่หนูเป็นเนี่ยคือจะชอบหลับลึกตอนกลางคืน
ไม่ปลุกไม่ตื่นอย่างนี้ค่ะก็เลยมีอาการแบบนี้บ่อย
ในความรู้สึกตอนนี้ก็คือว่าอยากจะขอบริจาคโรง
เพื่อที่ว่าจะเอามาไว้เวลาที่ตัวเองตายเลยอยากให้เลยติดต่อไปทางพี่กู้ภัย
ให้เขามาวัดตัวเพื่อที่จะทำโรง ให้เขาบริจาคโรงให้
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่ง
หนูไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หนูจะทำยังไง
แฟนจะทำยังไงคนข้างหลังจะทำยังไง
หนูก็ไม่อยากให้ลำบากใคร
ใช้ไม้ยูคาครับไม้ยูคาบริจาคมาจากพี่พศ ซึ่งไปลากกันมาเมื่อวานกะ
คือต้องใช้โรงที่ขนาดใหญ่ก็ครอบครัวคือปกติก็ไม่มีรายได้
ถ้าต้องไปใช้โรงใหญ่แล้วจะไปหาซื้อที่ไหนอะไรยังไง
คือเธอก็ไม่ได้มองว่าเป็นการแช่งตัวเองเป็นเรื่องอัปมงคล
ก็เหมือนกับมรณานุสติไงระลึกถึงความตายอะ
ถูกต้อง เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
กู้ภัยทางจิตอาสาที่เขามาช่วยทำให้เขาก็มองว่าก็ไม่ใช่การแช่งผู้ป่วยหรอก
แต่มันเป็นความประสงค์ในการเตรียมพร้อมของเขา
ก็พร้อมจะทำให้เพื่อความสบายใจแล้ววันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ได้ไปรับนางสาวนวรัฐเดินทางไปที่วัดสุวรรณาราม
เพื่อไปดูโรงศพของตัวเองแหมจะพูดอย่างนี้มันก็
แต่ก็ของเธอนั่นแหละตามที่เธอมีความประสงค์นั่นแหละใช่
ว่าอยากจะเตรียมไว้ล่วงหน้านะฮะก็ช่วยกันต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เธอก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกันต่อลงศพให้ทั้งจิตอาสาทั้งกู้ภัย
ตอนนี้เธอก็หายกังวลแล้วถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
อย่างน้อยก็ไม่เป็นภาระให้กับสามีให้กับครอบครัว
ค่ะ อ่าก็หวังว่าอาการจะดีขึ้นนะฮะ คือเตรียมไว้ได้ก็ นะคะ
หวังว่าจะไม่ต้องใช้ก็แล้วกันหรือว่าอีกสักแปดสิบปีร้อยปีค่อยใช้ก็ได้
เพราะว่าจริงแล้วก็ถ้าเกิดหาคุณหมอรักษาโรคอ้วนอะไรแบบนี้ก็พอรักษาได้นะคะก็ช่วยได้